ถ้าคุณอาริยาและคุณผู้ชมโดนแบบนี้จะทำยังไงดีคุณ

ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนขวางหน้ารถจังก้าเลยอยู่กลางถนน
หลังจากนั้นเขากระโดดขึ้นบนรถเลย
รถคันที่ขับไปมีพ่อมีแม่มีลูกวัยสิบขวบอยู่ในรถนะฮะ
เขาตกออกตกใจเฮ้ยพี่ทำอะไรพี่ทำอะไร
ผมไปทำอะไรให้พี่ทำไมพี่ถึงเกาะรถแบบนี้

มีคลิปจากกล้องหน้ารถให้ดูฮะ

เฮ้ยกลัวกลัว

ผมเอาไปที่สถานีตำรวจเลยได้ไหมครับเขาเขาอยู่บนหลังคารถผมอะครับ

พี่ผมกลัวพี่ ตำรวจเสร็จแล้วครับ
พี่ผมเอาเข้าปั๊มนะครับพี่ปีปั๊มนะคะ
นะครับ ครับครับจอดไว้ตรงนั้นครับเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจก็ไปถึงแล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคลิปนี้ระทึกจริง
เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่รถคันนี้คือรถยนต์ปาเจโร่
มีผู้ชายเป็นพ่อมีภรรยาก็คือแม่มีลูกน้อยวัยสิบขวบอยู่ในรถนะฮะ
ผู้ชายก็นี่แวะจอดซื้อของตามปกติแล้วออกมาจากจุดซื้อของตรงนี้
ขับไปตามถนนแล้วคุณเห็นไหมฮะว่าตรงกลางถนนเมื่อขับไปเนี่ย
ผู้ชายคนหนึ่งยืนจังก้าเนี่ย ยืนจังกว้ากล้าขวางอยู่ ใช่ใช่เมื่อกี้
หลังจากนั้นกระโดดขึ้นรถยนต์ปาเจโร่เกาะรถยนต์คันนี้ทันที
จังหวะที่แบบเขาเดินมาที่รถคนขับรถเองก็ตกใจนะ

ครับพี่แล้วเฮ้ยทางนู้นเฮ้ยนะแล้วกระโดดขึ้นรถเฉยเลย
แล้วนี่ก็ถามว่าพี่ทำไมทำไมแล้วก็กลัว
คุณเพราะในรถมีตัวเขาขับมีภรรยานั่งข้าง
แล้วก็มีลูกสิบขวบก็กลัวว่าจะดึงประตู

เขาเลยพยายามขับรถต่อไปเรื่อยคุณ

คุณแต่ว่าระหว่างขับรถเราได้ยินเสียงเหมือนเขาทุบ

ฝั่งที่เกาะอยู่บนหลังคาเคาะแล้วก็ทุบรถตลอดเวลา

แล้วทีนี้คนในรถก็เลยโทรหาตำรวจฮะ
คนขับรถคันนี้โทรหาตำรวจแล้วบอกตำรวจว่า
ผมกลัวพี่ผมกลัวหมายถึงพูดกับตำรวจนะผมกลัวครับผมกลัวเอาไงดีนะฮะ

คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นนะฮะคนขับรถก็ขับรถยนต์
ซูบิชิปาเจโร่สีขาวคันนี้เข้าไปจอดในปั๊มทันที
พอถึงปั๊มแล้วไอ้ผู้ชายคนนี้ที่มันเกาะหน้ารถ
จังหวะเมื่อกี้ที่มาตัวไหลลงมาหน้ารถแล้ว
น่ากลัวนะคุณนะพอจอดถึงปั๊มแล้วนี่จอดถึงปั๊ม
ผู้ชายคนนั้นกระโดดลงนะ คนขับรถรีบขับรถหนีออกมาทันที
เขาบอกว่าผมอยู่ไม่ไหวแล้วผมต้องขับหนี
คือเรามีภาพในกล้องวงจรปิดของปั๊มอะนะ
เห็นตั้งแต่ตอนเลี้ยวเข้าไปแล้วนี่มีคนอยู่บนหน้ารถตรงกระจกหน้า
หลังจากนั้นพี่คนขับรถปาเจโร่ก็เอาชีวิตรอดนะฮะ
ด้วยการขับออกมาจากปั๊มทันที
สมาชิกอบตน้ำบรึ มที่ตำบล น้ำบรึม ผมหนีออกมาแล้วครับพี่

ขับรถคันนี้ไปบนถนนอาจรสวัฒีท
ขาเข้าเมืองตากโดยมีภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสิบขวบ

และเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่ผมเล่า
เป็นไปอย่างที่เห็นทั้งภาพจากกล้องหน้ารถ
และวงจรปิดของปั๊มน้ำมันนะครับ
คุณผู้ชมฮะปั๊มน้ำมันที่เขามาจอด
บริเวณหน้าค่ายวัชิระปราการนะฮะ
พี่ธนกิจบอกว่ารอตำรวจไม่ไหวแล้ว

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองตากนะครับ

พบชายคลั่งเดินถอดเสื้ออยู่ริมถนน
หน้ากองพันธานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบ
ห่างจากปั๊มประมาณสี่ร้อยเมตร

ก็ไปถามเขาว่าไปกระโดดขึ้นหน้ารถเขาทำไม

ตอนที่ถามกันตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน
เขาบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วก็เลยต้องพาไปที่โรงพักฮะ

อะไรมาเสพยาบ้ายาม้ามานะครับ

ส่วนอาการที่คลุ้มคลั่งก็เพราะฤทธิ์ของยาเสพติดนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติด
ที่สพเมืองตากพบว่ามีสารเสพติด

ข้อหายาเสพติดประเภทหนึ่งและดำเนินคดีตามกฎหมายฮะ
ทีนี้เราไปเจอกับพี่ธนกิจคนขับรถและเป็นผู้ประสบเหตุนะคุณ
เล่าให้ฟังบอกว่าทันทีที่ชายคลั่งกระโดดเกาะรถนะ
ก็คิดว่าตัวเขาเองขับรถไปปาดหน้าเขาหรือยังไง
ได้แต่ตะโกนขอโทษพี่ขอโทษครับขอโทษครับ

ไว้ก่อนกลัวเขามาเอาเรื่องนะฮะ
ดูกล้องย้อนหลังเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลย
ตกใจเหมือนกันว่าเขามาเกาะรถเขาทำไม
แล้วก็ยังรู้สึกอุ่นใจนะที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุเร็วนะครับ
ก็มาควบคุมตัวของคนคุ้มคลั่งไว้ได้นะฮะ
ระยะเวลานี้นานไหมครับตอนตอนช่วงแจ้งเหตุ

ระหว่างไปเขาก็ดึงดึงเรื่อยระหว่างทาง
ลูกสาวก็อ้วกเลยครับตกใจ ตกใจใช่ไหมครับโอ้ดีนะ
เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ ใช่ฮะ คุ้มข้างเลยไหมไล่

สำหรับเรื่องของคดีคุณผู้ชมเชื่อไหม
ว่าคุณธนกิจนะพี่ธนกิจที่ขับรถปาเจโร่คันนี้

เสียหายเล็กน้อยโดนทุบเล็กน้อย
เขาบอกว่าสงสัยตอนปีนปีนตรงไอ้ทางขึ้นเห็นไหม
ขอบข้างรถเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบน
เกาะอยู่ตะแกงข้างบนเกาะแน่นเลย

นะฮะแล้วภรรยาผมตกออกตกใจนะแต่ไม่ติดใจเอาความ
ก็ให้ดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดไปนะครับ
ได้ถามนะคุณอาริยาเจอแบบนี้ยิ่งจังหวะนี้
ตกใจอะทำอะไรไม่ถูกหรอกจู่มีคนมากระโดดเกาะรถแบบนี้